คุณพ่อซิโก้จะควงคู่คุณแม่เปิ้ล
สราภาเสนาเมือง ขับรถไปส่งลูกสาวสามใบเถาเรียนหนังสือที่โรงเรียนจิตรลดาถึงที่หมายก่อน
เวลา เจ็ดนาฬิกา เวลา

ษาปีที่ หก และ

วันไหนที่โรงเรียนจัดกิจกรรม คุณพ่อซิโก้จะพยายามไม่พลาด เวลาเข

ซึ่งคุณพ่อซิโก้ปลื้มใจที่ลูกเข้าใจและยังคอยให้กำ
ใจในการทำงาน ช่วง

จอไทยรัฐทีวี หนูรู้สึกภูมิใจที่คุณพ่อยอมเสียสละ

แต่ว่า เออช่วงสองสามปีที่ผ่านมาตั้งแต่คุณพ่อเข้ามาคุมทีมชาติ
ก็จะมีเวลาให้เราน้อยลง
หนูก็เข้าใจคุณพ่อค่ะ เพราะว่าต้องทำเพื่อชาติ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงหนูก็จะเชียร์คุณพ่อค่ะ หนูรักคุณพ่อค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่คุณพ่อเป็นโค้ชทีมชาติไทยค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณพ่อจะไม่มีเวลาให้เท่าไหร่ค่ะ
เมื่อก่อนจะกอดกันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันนะคะ
คุณพ่ออาจจะช่วยทำการบ้านอะไรพวกนี้บ้างค่ะ
แต่ช่วงนี้คุณพ่อแทบไม่ได้มีเวลาว่างอยู่กับพวกหนูเลยค่ะ
ก็หนูก็จะพยายามเป็นเด็กดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะคะ
แล้วก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ขอโทษคุณพ่อด้วยนะคะ
แต่ส่วนใหญ่จะขอโทษมากกว่าค่ะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำผิดไปค่
แล้วก็อยากบอกคุณพ่อว่ารักคุณพ่อที่สุดนะคะ มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน